มีภรรยามาร้องสื่อนะคะบอกว่าถูกสามีเอามีดกระหน่ำแทงห้าแผล

แต่ว่าทางสามีออกมาเคลื่อนไหวบอกว่าโอ้โห
ให้ข่าวเกินจริงหรือเปล่า ลงข่าวเวอร์เกินไปหรือเปล่าสามีบอกว่า ครับ
แค่แย่งมีดกัน ถ้า ตั้งใจแทงอะตายไปแล้ว แย่งมีด นะ

นางสาวจิราพรหรือคุณเปิ้ลค่ะอายุสามสิบ
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดบุรีรำไปแจ้งความกับตำรวจสภ.หนองไม้งาม
บอกว่าถูกนายสมศักดิ์หรือในวุ้นอายุสามสิบชาวสุราษฎร์ธานีที่เป็นสามี
เอามีดแทงห้าแผลสองกรกฎาคมสามีหนีไป
คดีไม่คืบก็เลยมาร้องผ่านสื่อกลัวว่าตัวเองจะได้รับอันตรายนะคะ
เพราะว่าตำรวจยังจับสามีไม่ได้ ล่าสุดตัวสามีโพสต์เฟซบุ๊กเลย
เวอร์ไปหรือเปล่า ข่าวเกินจริงไปไหม นี่นะคะ นี่คือสามีนะคะ อืม
ในวุ้นในวุ้นโพสต์แบบนี้ค่ะบอกว่าข่าวเกินจริงไปไหม
เขาได้เลื่อนนัดกับตำรวจว่าจะเข้าพบพนักงานสอบสวนวันที่เท่าไหร่
กรุณาให้ทางผมอธิบายด้วยไม่ใช่ขายข่าวไปวันๆทำให้คนอื่นเสียหาย
คำว่าแทงยับโอ้โหเขียนให้มันจริงนะแย่งมีดกันเฉยเราทะเลาะกัน
เขาอ้างว่าจับได้ว่าเมียมีชู้เขาอ้างแบบนี้นะคะ
นั่งคุยกับชู้แชทกันคุยกันมีหลักฐานทางฝั่งผู้ชายเขาอ้างแบบนี้
แล้วก็บอกด้วยว่าแทงห้าแผลในความจริงก็น่าจะเจ็บสาหัสนะ
ไม่ใช่ไปเต้นอยู่ในงานแห่ได้นะไม่ใช่ยังเดินได้นะ
ลงข่าวให้มันจริงหน่อยนะคะส่วนประเด็นที่บอกว่าเป็นคนชวนทะเลาะเนี่ย
ฝ่ายชายบอกว่าไม่จริงเลยผมหาเงินเข้าบ้านทุกวัน
แต่ทางฝ่ายหญิงนั่นแหละเอาเงินไปซื้อเหล้า
ผมเป็นผู้นำนะจะมีอารมณ์บ้างไม่ได้เหรอผมเป็นผู้นำในบ้านนะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าภรรยามีชู้เขายังอ้างแบบนี้เขาบอกเขาเห็นกับตา
นี่ค่ะแล้วก็เหมือนกับท้าทายให้ยาก็เลยโมโห
ความมีดมาขู่เฉยไม่ได้โอ้ยกระหน่ำแทงห้าแผลอะไรไม่มี
แล้วก็มันมีการแย่งมีดกันนะคะ
คือตัวฝ่ายชายอ้างว่าถ้าผมแทงจริงอะ ป่าเนี้ยเขาตายไปแล้ว ครับ โอ้โห
แต่ภรรยายังยืนยันนะคะว่าถูกแทงจริงค่ะ
และยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ก็ไม่อยากให้ตำรวจปล่อยทิ้งไว้อยากจะให้จับตัวฝ่ายชายมาดำเนินคดี
เพราะเธอก็รู้สึกไม่ปลอดภัย

เรื่องของการเสพยาเสพติดด้วยค่ะ

สามีเสพยาหลอนแล้วก็จะมาทำร้ายเธออีกหรือเปล่า